สวัสดีครับติดตามข่าวกีฬาในเรื่องรอบขอบสนามนะครับ
ศึกชัยนะครับที่จีนเดือนมีนาคมนี้นะครับ
สมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยยืนยันแล้วครับ
ว่าจะให้โคชโตยศิริษักยอดญาติไทยนั้นทำหน้าที่

จะต้องเข้าสู่กระบวนการสัญหากันนะครับ

ยืนยันนะครับว่าโค้ชโดยศิริษักยอดยัตไทย
เนื่องจากในรายการคัดเลือกฟุตบอลโลกเดือนกันยายน
จึงทำให้สมาคมต้องหากุญสือใหม่แน่นอนครับ

โดยไม่เร่งรีบเพราะอยากให้ได้ผู้ที่เหมาะสมที่สุด
และในขณะนี้ก็มีกุญสือที่ยื่นโปรไฟล์
และยื่นส่วนตัวเข้ามาแล้วกว่า สามสิบ ราย
แต่ไม่มีใครที่พิจารณาเป็นพิเศษครับ
แต่ในรายการใดที่มีข้อกำหนดกฎเกณฑ์

ซึ่งทุกคนก็ทราบดีนะครับ

ส่วนเมื่อไปสู่รายการที่มีข้อกำหนด

แน่นอนครับเราก็ต้องทำให้ให้เร็วที่สุด

ความรีบร้อนมันมา
หรือนำพาซึ่งความผิดพลาดได้
เพราะฉะนั้นก็ต้องทำความเข้าใจนะครับ
ผมไม่สามารถที่จะทำตาม คำเรียกร้อง
หรือความต้องการของทุกคนได้
เพราะทุกอย่างมันเป็นเรื่องละเอียดอ่อนนะครับ
ยืนยันว่าพร้อมจะรับหน้าที่ในทุกบทบาทของทีมชาติ

แม้ว่าทีมชาติไทยจะมีโค้ชคนใหม่ก็ตาม
ส่วนตัวแล้วขอโฟกัสทำเพื่อชาติเท่านั้น
พวกผมกับโค้ชโชคคุยกันแล้วว่า
ตรงนี้เรามีหน้าที่คืออะไรทำเพื่อชาติ
ซึ่งที่ผ่านมาทุกคนก็เห็นแล้วว่า
ตรงนี้เรารู้พฤติกรรมการเล่นของเด็กนะครับ
เพราะฉะนั้นเราเราทำเพื่อชาติ
ที่เราต้องต้องทำเราไม่ได้ไปยึดติดครับเพราะว่าคุยกับโค้ชโชคแล้วเรา น้อมรับในในในสิ่งที่ มันเกิดขึ้นอยู่แล้วนะครับ
หน้าที่ของเราคืออะไรพูดตรงคือทำเพื่อชาติ
พร้อมกันนี้สมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยร่วมกับบริษัทโอสถสภานะครับ
ซึ่งเป็นรักษาการหัวหน้าผู้ฝึกสอนทีมชาติไทยทำผลงานได้ดีนะครับ
สำหรับการเรียนโค้ชโปรไลเซ็นต์เป็นการอบรมโค้ชอาชีพขั้นสูงนะครับ
ใช้เวลาเรียนประมาณสองปีโดยแบ่งเป็นสี่ช่วง
โดยผู้ที่ผ่านหลักสูตรนี้จะสามารถทำหน้าที่หัวหน้าผู้ฝึกสอนในระดับนานาชาติ
โดยเฉพาะทวนาเมนต์ใหญ่อย่างฟุตบอลโลกหรือฟุตบอลชิงแชมป์ระดับทวีป
ทั้งในตำแหน่งต่างนะครับอาทิประธานฝ่ายพัฒนาเทคนิคของสโมสรและทีมชาติครับ